ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็แห่กันไปถ่ายรูปเซลฟี่
กับรูปเทียนพรรษาเป็นรูปของจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่วัดเดิมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
คือคนแหบกันไปเยอะเลยทีเดียว
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปที่วัดเดิมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เพื่อเข้าชมเทียนพรรษาแกะสลักอย่างต่อเนื่อง
หลายคนคุณผู้ชมให้ความสนใจถ่ายรูปเซลฟี่
เทียนพรรษาที่ถูกแกะสลักเป็นรูป
นาวาตรีสมานกุนันหรือที่เราคุ้นกันว่าจ่าแซมนั่นเองนะคะ
อดีตทหารเรือแล้วก็หน่วยซิลเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก

ในขณะที่เข้าช่วยเหลือโค้ชแล้วก็นักฟุตบอล
ที่ไปติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
นายวัชรนาดีช่างแกะสลักเทียนพรรษารูปจ๋าแซมบอกว่า
เทียมพรรษารูปจ่าแซมอยู่ในอิริยบทคือยืนตรง
ชุดนักประดาน้ำด้านหลังสะพายถังออกซิเจน
มีขนาดความสูงของเทียนรวมแล้วประมาณเมตรครึ่ง

ใช้เวลาแกะสลักนานห้าวัน

ก็เพื่อแสดงออกถึงความอาลัยรำลึกถึงคุณงามความดีของ
วีรบุรุษถ้ำหลวงก็คือจ่าแซมนั่นเอง
วัดเดิมจะนำเทียนเข้าร่วมในการแห่ขบวนแห่เทียนพรรษา
ที่จังหวัดนครราชศรีมาก็คือมีการประกวดกัน
จะมีขึ้นคือ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ